ส่งผลกระทบกับความเชื่อมั่นของประชาชน
โดยเฉพาะกำลังซื้อในการไปซื้อประกันชีวิตต่างด้วยครับ

ก็เปิดเผยภาพรวมธุรกิจประกันชีวิตครึ่งปีแรกของปีนี้ครับ
พบว่ามีเบี้ยประกันภัยรับรวมอยู่ที่ประมาณ สามแสนล้านบาทนะครับ
เพิ่มขึ้นประมาณ สามจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน
โดยเฉพาะเรื่องของสัญญาที่เขามีการซื้อเพิ่มเติม
เพื่อประกันสุขภาพและคุ้มครองโรคร้ายต่าง
เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้ค่ารักษาพยาบาลตามโรงพยาบาลแนวโน้มสูงขึ้นแพงขึ้นทุกปีครับ
รวมทั้งเรื่องของการทำประกันบำนานด้วยนะครับ
ปัจจัยเรื่องของสังคมผู้สูงอายุสูงวัยก็เพิ่มมากขึ้น
แล้วก็ค่านิยมของคนไทยเองแต่งงานช้ามีบุตรน้อยลง
ก็ทำให้ประชาชนเริ่มตระหนักถึงการที่จะต้องออมเงินเอาไว้สำหรับดูแลตัวเองหลังเกษียณหรือว่ายามแก่นั่นเองครับ
ส่วนภาพรวมธุรกิจประกันชีวิตปีนี้คาดว่าเบี้ยประกันจะรับรวมอยู่ที่ประมาณ หกแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท
โตจากปีก่อนประมาณ ศูนย์ถึงสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ต้องติดตามเรื่องของความไม่แน่นอนทางการเมือง
อันนี้ยอมรับว่าส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของประชาชนและนักลงทุน
นะเพราะว่ามันก็เกี่ยวยงกับเรื่องของเศรษฐกิจอัตราเงินเฟ้อแล้วก็ส่งผลกับเรื่องของการตัดสินใจในการซื้อประกันด้วย
ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะมันไม่ใช่เรื่องใหม่แล้วก็เชื่อว่าบริษัทประกันในไทยเองจะสามารถวางแผนรับมือและก็บริหารความเสี่ยงที่เกิดขึ้นได้ครับ